ลำบากยากเย็นมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
เห็นเจ้าหน้าที่ไหมคะที่เขามาแจกของ
ดิฉันต้องพายเรือออกมาจากบ้านจอดเอาไว้
เนี่ยไม่อยากไปไกลกลัวจะมีขโมยมาขโมยเรือค่ะ
รุนสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวพยากรอากาศยามเช้านะคะ
พ่อแม่พี่น้องภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางนี่นะคะ
ตอนนี้อยากจะบอกว่าให้เตรียมรับมือกับปริมาณฝนที่จะตกเพิ่มขึ้น
เพราะล่าสุดนะคะกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือนสภาพอากาศแปรปรวนบริเวณตอนบนของประเทศออกมา
ว่าจะมีผลกระทบตั้งแต่วันนี้ สิบเก้า กันยายนถึง ยี่สิบห้า กันยายนเลยค่ะ
แน่นอนตอนนี้ต้องเตรียมรับมือกันไม่ใช่แค่ตอนกลางแล้วก็ตอนบนของประเทศ
ตอนล่างก็ด้วยเหมือนกันเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะมีปัจจัยแปรปวนมากมาย
ตรวจสอบจากโมเดลอากาศนะคะคุณผู้ชม
จะเห็นว่ามีกลุ่มฝนเนี่ยเกาะกลุ่มกันกระจายกันไปทั่วประเทศทีเดียวนะคะ
พื้นที่ภาคกลางพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้โดนกันทั่วหน้าเลย
เนื่องจากว่ามีร่องมรสุมนี้นะคะพาดผ่านขึ้นมานะคะ
บริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนทำให้มีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้นในช่วงบ่าย
ส่วนภาคใต้เองก็ยังคงมีร่องมรสุมมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นด้วยนะคะ
ก็ส่งผลทำให้ทั่วประเทศเนี่ยมีฝนตกมากขึ้นในระยะนี้นะคะตั้งแต่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง กันยายน
เหนือภาคอีสานวันนี้ฝนตกเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน
แล้วก็ตกกระจายกันไปทั่วทุกจังหวัดทั่วทั้งภูมิภาคด้วยนะคะ
โดยเฉพาะภาคกลางก็ต้องเตือนกันหนักหน่อยเพราะฝนตกมากถึงร้อยละเจ็ดสิบเช่นเดียวกับภาคตะวันออก
แล้วก็ต้องเตือนชาวเรือด้วยนะคะถ้าเป็นเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปเลยในระยะนี้
แล้วก็เรื่องของดินโครนถล่มน้ำป่าไหลหลากหรือว่าสิ่งปลูกสร้างที่อาจจะไม่มั่นคงแข็งแรง
อาจจะรับน้ำมากหน่อยและอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุเรื่องของตึกถล่มลงมาได้
โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครวันนี้ตัวโตมากเลยนะคะ
ร้อยละแปดสิบของพื้นที่ที่จะมีโอกาสเกิดฝนตกช่วงบ่ายช่วงเย็นค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมเตรียมรับมือเลยใครจะเดินทางไปไหนนะคะ
ก็ต้องเตรียมระวังเรื่องของรถติดด้วยเรื่องของฝนฟ้าลงมาด้วย
เพราะว่าจะตกยาวต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์เลยทีเดียวนะคะ
เตือนภัยกันแล้วก็ติดตามสภาพอากาศแบบนี้เป็นประจำในรู้ก่อนร้อนหนาวด้วยนะคะ
ดิฉันลาไปก่อนดีกว่าเพราะว่ากลัวจะมีขโมยมาขโมยเรือแหม่มันไว้ใจไม่ได้จริงช่วงนี้นะคะ

เอ้าคุณผู้ชมโจรมาแล้วอะไม่ทันขาดคำเลย